เราเริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะ
ตอนนี้สัปดาห์หน้าก็ลอยกระทงกันแล้วใช่ไหมคะ

ช่วงลอยกระทงเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะมีการจุดพลุ
เพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ตอนนี้มีการเตรียมที่จะผลิตพลุ
เพื่อส่งขายตามท้องตลาดนะคะ
อย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะมีการลักลอบทำพลุ

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยสองศพนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเร่งหาสาเหตุที่แท้จริงว่า

และจะเอาผิดกับคนที่ลักลอบผลิตพลุอย่างแน่นอน
เพราะว่าตำรวจบอกว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
คือมันซ้ำซ้อนนะคะแล้วตอนนี้มันก็มีคนตายด้วยนะคะ
ตำรวจสพดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พอรับแจ้งเหตุเสร็จปุ๊บก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกู้ภัย

ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมพังยับเยินแบบนี้นะคะ
ข้างบ้านเลขที่หกสิบหกทับหมู่หกบ้านป่ายางปอยตำบลป่าลานนะคะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยลักษณะที่เป็นโรงงานเนี่ยนะคะ
เป็นโรงงานชั้นเดียวถูกแรงระเบิดของพลุพังเสียหายไปทั้งหลังค่ะ
แล้วก็มีไฟลุกไหม้ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเองก็ต้องมีการ
ระดมฉีดน้ำเพื่อดับเพลิงจนสามารถเข้าเคลียร์พื้นที่ได้สำเร็จ
พอเคลียร์พื้นที่เสร็จไปตรวจสอบดู
ไปพบศพนายกัมพลขันชัยอายุห้าสิบสี่ปีค่ะถูกแรงระเบิดจนกระทั่งร่างเนี่ย
เด็นออกมาเสียชีวิตนอกบ้านแล้วมีคนเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
ตอนแรกเจ็บสาหัสและสุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก็คือนายประดิษฐ์สอดส่องอายุห้าสิบสามปีค่ะตอนแรกเนี่ย
หลังจากที่บาดเจ็บสาหัสนะตำรวจเขาก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลดอยสะเก็ด
แต่ว่าสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะเนื่องจากว่าทนพิษบัตรแผลไม่ไหวนะ
จากการสอบสวนนางบังออนขาวเหลืองชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังดังกล่าว
มีนายกัมพลก็คือคนเสียชีวิตเป็นเจ้าของบ้านมีอาชีพทำพลุรับจ้างจุดตามงานศพ
แล้วก็ทำขายในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่ใกล้จะถึงแบบนี้ทุกปี
ก่อนเกิดเหตุกำลังอัดพลุอยู่กับลูกน้องภายในบ้านก็คือเป็นโรงงานข้างบ้าน
และได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิเชษจีรัตนันตสินรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตทั้งสองคนช่วยกันผสมสารโปรแตสเซียมคลอเรต
กับดินประสิวก็คือดินปืนเพื่อนำไปบรรจุในพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟ
ขณะที่มีการบรรจุมันเกิดการเสียดสีกันประกอบกับช่วงนั้นก็อากาศร้อนด้วย
ก็เลยทำให้เกิดแรงระเบิดขึ้นจนกระทั่งโรงงานเนี่ยมันพังถล่มลงมาแบบนี้นะคะ
สถานที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นเป็นเป็นโรงเหมือนกับโรงโรงเก็บของนะครับ
แล้วเขาก็ดัดแปลงมามาเอาพื้นที่ส่วนหนึ่งมาเป็นที่ประกอบดอกไม้เพลิงประทัดพลุนะครับ
สถานีนี้ไม่มีใบอนุญาตใช่ไหมครับ ไม่มีไม่มีเพราะว่าเราเราเราเรามีข้อมูลแล้วเราเคยมาแจ้งเตือนทีแล้วนะครับ
ตำรวจกับทางฝ่ายปกครองมาแจ้งเตือนแจ้งเตือนเขาแล้วว่าให้หยุดไม่ให้ทำ
เขาก็รับปากกับเราดีนะครับว่าเขาจะหยุดเขาไม่ทำแต่พอคอยหลังเจ้าหน้าที่ก็แอบทำ
ล่ะหลังจากนี้นะคะตำรวจบอกว่าก็จะต้องเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งนะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่ลักลอบผลิตพลุ
โดยเฉพาะคนที่เคยถูกตักเตือนแล้วแล้วก็ยังคงลักลอบผลิตอีก
เพราะตำรวจบอกว่าก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเนี่ยคุณผู้ชมเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเองก็เสียหายแบบนี้
เพราะดีนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย มันไม่เกิดไฟลุกไหม้บานปลายไปข้างบ้านเพื่อนบ้านด้วย
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นตำรวจเตือนอะไรก็ต้องเชื่อฟังนะ
ใช่ค่ะพลุประทัดอันตรายทั้งคนผลิตแล้วก็คนเอามาเล่น
เชื่อว่าน่าจะยังมีคนเอามาเล่นอยู่นะคะช่วงลอยกระทงปีนี้นะคะ